ถึงแม้ว่ามีเรื่องร้อนหลายเรื่องแต่ว่าไม่อยากให้คนใจร้อน

สามีทะเลาะกับเมียเมียก็หนีกลับไปบ้านแม่ยาย
สามีโมโหมากรู้ใช่ไหม ขับรถตามไปชนถึงบ้านแม่ยายตามไปใช่ไหม
ไปชนเลยเหรอ ไปชนเลยเอาปืนไปบุกยิงกราดในบ้าน
แล้วขู่ว่าเดี๋ยวจะฆ่าล้างโคตรให้หมดเลย
แล้วมีหลานเนี่ยโดนลูกหลงโดนปืนยิงไปอายุเพียงขวบเดียว
โอ้ยตายแล้ว โอ้โหเนี่ยดูสภาพบ้านสิ
คือบ้านประตูบ้านมันเป็นกระจกใช่ไหมขับรถชนไป
คือชนประตูบ้านอย่างนี้เลยเหรอ ประตูเนี่ยกระจกแตกหมดเลยครับ
อันนี้มันเป็นพื้นที่ของสพโคกงามนะฮะที่จังหวัดเลย
เข้าไปตรวจสอบบ้านหลังนี้แหละครับอยู่ที่หมู่เจ็ดตะบนโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ก็มีการใช้ปืนด้วยยิงกระหน่ำข่มขู่คนในบ้านมีรถชนเข้าไป
เป็นเหตุให้คนในบ้านเนี่ยก็บาดเจ็บด้วยบ้านมีสองชั้นนะฮะ
ครึ่งปูนครึ่งไม้กระจกประตูบ้านด้านล่างพังเสียหายเสร็จ
กระตกแตกกระจัดกระจาย

ในห้องนอนหนึ่งนัดด้วยเขาชี้ให้ดูนะครับ

อันนี้คือประตูห้องนอนการถูกงัดแงะจากข้างนอก

ตกอยู่หนึ่งหัวแล้วก็มีปลอกกระสุน

ก็เก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ก็สอบถามว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น

เป็นลูกเขยของบ้านนี้อายุห้าสิบปี

เขาก็หลบหนีไปคือเขาขับรถกระบาดโตโยต้าไมตี้
มาทะเบียนสองสองหกหกจังหวัดเลยแต่ว่าที่บ้านเนี่ยจำหมวดอักษรไม่ได้
ค่ะนะฮะ ลูกชายเล่าให้ฟังลูกชายเจ้าของบ้านคือคุณสัญญาเขาบอกว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดทั้งหมดมันเกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มของเมื่อคืน
ขณะที่พวกเขาเนี่ยตนเองกับภรรยาเนี่ยแล้วก็ลูกเนี่ยนอนอยู่ในบ้านชั้นล่าง
มีนางสาววาสนานาราศีอายุห้าสิบปีซึ่งเป็นพี่สาว
หนีมาที่บ้านนี้หนีมากับแม่อายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วนอนอยู่ที่ห้องนอนชั้นสองของบ้าน
แต่ครอบครัวของเขาอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นพี่เขยคือธนาศักดิ
ตามมาตามมาหาพี่สาวเขาที่หนีกลับมาที่บ้านนะฮะโวยวายอยู่หน้าบ้าน
พยายามพังประตูแต่ก็เข้าไม่ได้ เพื่อนบ้านไปเจอแล้วก็ห้ามปรามแล้วก็ไม่ยอมกลับ
สักพักพี่เขยขับรถกระบะที่ขับมาชนประตูกระจกหน้าบ้านพังหมดเลย
ถลายไปชนกระบะที่จอดอยู่อีกคันหนึ่งแล้วก็มีปืนมากระบอกหนึ่งจุดสามแปด
เอาปืนยิงขึ้นฟ้าข่มขู่สามสี่นัดแล้วก็ตัดสินใจยิงใส่กระจกหน้าต่างห้องนอนชั้นล่าง
กระสุนทะลุเข้าไปนะเคราะห์ดีไม่โดนตนกับภรรยาแต่มีลูกสาวอยู่ในห้องด้วย
ซึ่งเกือบโดนเขาบอกว่าเกือบโดนลูกเขาไปอายุเพียงแค่ขวบเดียวเอง
เอาไปฟังเสียงของ น้องเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นน้องชายด้วยนะครับ
ครับแล้วจากนั้น ตอนนั้นยิงปืนขึ้นฟ้ากี่นัด
ประมาณสามนัดก่อนครับ ครับ แล้วแล้วจากนั้นยังไงต่อ
จากนั้นแกก็มาพังประตูแล้วมันไม่พังครับประตูไม่พัง
แกก็เลยยิงปืนขึ้นอีก แล้วแกก็มันไม่ออกนะครับ
แฟนผมร้อง แกก็ได้ยินเสียงเปี้ยงเลยครับยิง ตอนตอนนั้นพี่นอนอยู่ตรงไหนชี้ให้หน่อยครับ
ตรงนี้ครับ ผมผมนอนอยู่ตรงนั้น แต่แต่ช่วงที่ยิงมาเนี่ยผมกับแฟนกอดกันอยู่ครับ
เพราะว่าเสียงดัง ครับเด็ก เห็นบอกมีเด็กด้วย
เป็นเป็นลูกพี่ใช่ไหมครับผู้หญิงผู้ชายครับผู้หญิงครับ
อายุเท่าไหร่ครับ อายุสิบสองเดือนครับ
ทีนี้ฝ่ายภรรยานางวาสนาค่ะก็เล่าบอกว่า
หลังจากที่สามีบุกเข้าไปในห้องน้องชายคนเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ใช่ไหม
ก็เลยขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านซึ่งชั้นสองเนี่ย
ตัวเธอนอนอยู่กับคุณแม่วัยเจ็ดสิบสามปีสามีพยายามพังประตูห้อง
แล้วก็ร้องตะโกนโวยวายบอกคอยดูนะจะฆ่าล้างโคตรให้หมดเลย
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสามสี่นัดเธอบอกเธอกลัวมาก
นั่งกอดกับแม่อยู่ในห้องค่ะจนกระทั่งสามีเนี่ยขับ
รถกระบะหลบหนีไปถึงได้โทรแจ้งตำรวจ เธอบอกว่าเธออยู่กินกับ
นายธนาศักดิ์สามีมานานแล้วนะแต่ว่านายธนาศักดิ์เนี่ยเจ้าชู้
แล้วก็ชอบหาเรื่องอยู่เรื่อยเธอเลยหนีมาอยู่กับแม่ที่บ้านหลังเนี้ย
ประมาณสามเดือนค่ะ พอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเสร็จ
ชุดสืบสวนสพโคกงามก็ลงพื้นที่ติดตามตัวนายธนาศักดิ์เลยนะคะ
มีการออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาทำลายทรัพย์สิน
แล้วก็พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนด้วย ซึ่งถ้าหากว่านายธนาศักดิ์ไม่มาตามหมายเรียก
ก็จะออกหมายจับต่อไป โอ้โหไม่รู้จะโกรธอะไรกันขนาดนั้นนะนะ
คนอยู่กินกันมาถึงขั้นจะฆ่าล้างโคตรกันแบบนั้นเลยนะคะ